เด็กสิบหกเองเด็กสิบหกเนี่ยไปเสพกัญชา
แล้วไปติดตังค์เขาไว้เยอะไงไม่มีตังค์จ่าย

โอ้โหนี่น้องสิบหกปีคนนี้ค่ะที่ก้าวร้าวอารวาสอยู่นี่คือเพิ่งเสพมาหรือยังไง
แต่ที่แน่เนี่ยน้องคนนี้น้องคนนี้เนี่ยนะจะไปขอตังค์จากแม่
ขอสี่ร้อยบาทจะเอาไปจ่ายค่ากัญชาแม่ไม่มีให้ค่ะ

ตรงริมถนนสุขุมวิทย์หน้าร้านวัสดุก่อสร้างตรงสัตหีบชนบุรี
เขาเดินไปเดินมาข้ามถนนถนนแบบนี้นะคุณนะ
ใช่ โอ้โหแล้วดูสิเดินไปป๊ะตำรวจพอดี
นี่ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมนะคุณพยายามบอกว่าใจเย็นไอ้หนู
น้องไม่ยอมร้องไห้โวยวายกับแม่แม่ผมทำให้มันเป็นเรื่องแบบนี้
โวยวายอยู่แบบนั้นค่ะตำรวจค่อยปลอบ
แล้วเห็นท่าทีน้องเสื้อสีแดงน้องสิบหกปีคนนี้เริ่มสงบสติอารมณ์แล้ว
แล้วเขาก็บอกกับตำรวจผมไม่ได้จะทำร้ายแม่นะ
ผมแค่เขย่าตัวเฉยจะขอตังค์แม่เอาตังค์ไปจ่ายค่ากัญชา
ผมติดเขาไว้ตั้งสี่ร้อยอะไม่งั้นผมก็โดนกระทืบเดี๋ยวคุณตำรวจ
เวลาไปสูบทีผมก็ซื้อเขาร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วติดตังค์เอาไว้ก่อน

ปลูกเองซื้อมา หื ซื้อมาเท่าไหร่ สี่ร้อยติดเขาไว้ใช่ไหมถึงจะมาเอาเงินใช่ไหม อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวไปใช้ให้เอาไหมแล้วจบไหมอย่าทำร้ายแม่เอาไหม ซื้อมาครับ สี่ร้อย ครับผมขอแม่แล้วผมขอแม่ ผมไม่ได้ทำร้ายเลยที่ผมพูดมาเนี่ยผมไม่ได้ทำร้ายผมแค่เขย่าตัวแม่เฉยอะ อืม ให้ผมเดินรถชนตายเลยก็ได้เนี่ยฟ้าผ่าตายเลยผมแค่เขย่าตัวแม่อะ ผมแค่เขย่าตัวแม่ได้ยินใช่ไหมถามแม่ของน้องบ้าง
แม่บอกว่าอย่างนี้ลูกชายมาขอตังค์สี่ร้อยแล้วตอนแรกขโมยโทรศัพท์ไป
ฉันก็เลยบอกว่าลูกเอาโทรศัพท์มาคืนมาเดี๋ยวแม่ให้สี่ร้อย
แต่จริงแม่มีแค่ร้อยเดียวไงก็เลยถามเนี่ยแล้วหนูจะเอาไหม
แม่มีทั้งเนื้อทั้งตัวอยู่แค่ร้อยเดียวนะลูกไม่พอใจ
ไงเอ้าไหนบอกคืนมือถือแล้วแม่จะให้สี่ร้อยไง
ไหนนะมาบอกมีร้อยเดียวมาเปลี่ยนแบบนี้ได้ยังไง
ลูกก็เลยโมโหค่ะคุ้มคลั่งอารวาสมาแบบนี้
สุดท้ายตำรวจก็ต้องนำตัวน้องคนนี้มาที่โรงพักสงบสติอารมณ์

หลังจากนั้นก็ปล่อยตัวน้องกลับบ้านไปนะคะ